นำรัฐบาลทำงานเชิงรุก

ยาเสพติดและเรื่องของอาวุธปืน
อาจจะมีการแก้กฎหมายนะคุณผู้ชม

มีการดำเนินคดีที่เด็ดขาดขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องของยาเสพติด

ท่านเปิดเผยภายหลังการประชุมมาตรการเร่งด่วน
แก้ปัญหายาเสพติดและอาวุธปืน

คนขอต้องมีการรับรอง

เช่นเดียวกับการเพิกถอนใบอนุญาต
ต้องพิจารณาผลรับรองสภาพทางจิต

กรณีผู้เสพคือผู้ป่วย

จากสิบห้าเมตรเหลือห้าเมตรพอ

เพื่อให้เกิดความเด็ดขาดกับผู้ค้า
มากยิ่งขึ้นครับ หมายเกี่ยวกับอาวุธปืนเครื่อง
จากผู้บัญชาชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทบทวนกรณีผู้เสพเป็นผู้ป่วย แล้วก็ปฏิ
ที่ว่านะเอาจำเป็นก็ต้องเป็นการปรับแก้กฎหมายตัวนี้ซึ่งอยู่ในการ พิจารณา
ของกฤษฎีกาอยู่นะครับ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติ
ไปที่กลุ่มสีแดงเลยที่เข้าข่ายคลุ้มคลั่งเนี่ย
และจะต่อยอดขยายผลไปยังเครือข่ายที่จำหน่ายครับ ซึ่งเราคิดว่าภายในเดือนสองเดือนสามเดือนที่ถึงเนี่ยเราจะรู้ทั้งหมดว่ากลุ่มที่เป็นสีแดงที่ลักษณะที่เป็น มีโอกาสต้องเฝ้าระวังสูงนะที่มีโอกาสไปคุ้มคลั่งมีจำนวนเท่าไหร่ควรจะแก้ปัญหาได้ได้ได้ยังไงระดับครอบครัวเนี่ยบางทีสถานบำบัดเกิดถ้ายังไม่พอหรือว่ายังยังเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องอยู่ที่บ้านก่อน
ต้องกินยานะครับต้องมีการดูแลจากครอบครัวจากเพื่อนบ้าน
แล้วก็ทางตำรวจก็จะไปเข้าไปดูแลด้วยนะครับ

มีชุมชนพักอาศัยระดับหมู่บ้านกว่า แปดหมื่น แห่ง
แต่รับแจ้งเบาะแสยาเสพติดได้เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน แห่งเท่านั้น

ต้องร่วมกันบูรณาการให้มากยิ่งขึ้น ค่ะ
หลังจากได้ประชุมกันคุณผู้ชมฮะผบตรแถลงข่าวเลย
จับยาเสพติดล็อตใหญ่ที่เห็นอยู่ยาบ้าเนี่ยเกือบสิบสองล้านเมตรครับ
แล้วมีเคตามีนอีกกว่าห้าสิบกิโลกรัม
ยาบ้า สิบเอ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พัน เม็ดเคตามีน ห้าสิบ กิโลกรัม

ทรัพย์สินที่ตรวจยึดได้อีกกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท
คือของกลางที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ตรวจยึดได้หลังจับกลุ่มนะครับคดียาเสพติด
คดีแรกจับกลุ่มนายตนุพัฒน์ กับนายสืบศักดิ์
เป็นคนไทยกลุ่มชาติภัณฑ์นะ
ขับรถกระบะลำเลียงของกลางยาบ้าหกล้านห้าแสนเมตรเคตามีนห้าสิบกิโลกรัม
สกัดได้ที่ทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งจังหวัดลบบุรีครับ

รับสารภาพได้ค่าจ้างสองแสนบาท

ในเร่งนี่ขับรถกระบะมาตามถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองตะบนริมน้ำอำเภอเมืองตาก
ยาบ้าห้าล้านหนึ่งแสนเม็ดไอซ์สองกิโลกรัมรับสารภาพ
รับสารภาพว่าขนของกลางมาจากโน่นเชียงราย
สำหรับการปราบปรามยาเสพติดครั้งนี้ถือเป็นนโยบายเชิงรุกที่ตำรวจบูรณาการกับปปส และฝ่ายปกครอง
กำหนดเวลาปราบปรามที่ท่านผบตรขีดเส้นไว้สามเดือนเห็นผลฮะ

ก็คงจะเป็นช่วงเวลาของการปราบปรามอย่างเข้มข้นทีเดียวนะคะ ฮะ